มาถึงช่วงน้อมนำพระราชดำรัสสารต่อธุรกิจนะครับ
คุณผู้ชมครับการดำเนินธุรกิจที่ต้องใช้คนในการประกอบธุรกิจค่อนข้างมากนะครับ
ก็ต้องมีการใช้คุณธรรมในการบริหารงาน
อย่างธุรกิจกระเป๋าผ้าพิมพ์อย่างแบรนด์นารยานะครับ
อย่างทางด้านของคุณวาสนามรุ่งแสงทองลาคูรัสเป็นเจ้าของธุรกิจนี้
มาใช้ในการบริหารงานและการปกครองคนครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
ตอนที่เรายังเป็นเด็กน้อยนะคะเราอ่าน หนังสืออ่านเทพนิยาย
ทรงเสื้อคลุม ถือกระทา นั่งอยู่บนบัลลังก์สง่างาม
ในท้องพระโรงสวยงามว่าราชการ
แต่พอเราโตขึ้นโตขึ้น เห็นพระราช
รณียกิจเห็นพระองค์เนี่ย
เราเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ในมือถือ แผนที่
เดินไปทั่ว ทุกพื้นที่ของพระองค์
เดินไปดู สาธุสุขดิบของประชาชน ของท่าน
ใครลำบาก ใครเจ็บไข้ได้ป่วย
ตรงไหนยากจนเข้าไปช่วย

บนเขาไปช่วยชาวเขา
ความในใจของวาสนารุ่งแสนทองลาทุรัส
เจ้าของธุรกิจผ้าพิมพ์ลายแบรนด์นารยา
ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผู้เป็นดั่งพ่อแห่งแผ่นดิน
ทำเพื่อประชาชนของพระองค์ท่านนะคะท่าน
ท่านทำตัวเป็นพ่อจริงๆพ่อที่ ห่วงใยลูกรักลูกห่วงใยลูก
เห็นลูกอยากให้ลูกอยู่ดีกินดี
ทรงสั่งสอนทุกอย่างนะคะสั่งสอนให้เราเป็นคนดี
สั่งสอน สั่งสอน พวกเราให้ ในการดำรงชีวิตอยู่

ธุรกิจของวาสนาคือการตัดเย็บกระเป๋าพิมพ์ลาย
จำเป็นต้องใช้คนงานจำนวนมาก
การบริหารงานจึงยึดหลักทำงาน
ที่ตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานความมีคุณธรรม
ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่
คำสอนของพระองค์ท่านมากมาย

ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าสิ่งในส่วนของเราเองเนี่ย
ในหลวงท่านสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอกินพออยู่
ให้เราท่านบอกว่าให้เราใช้ชีวิต
ให้เราดูให้มันสมฐานะของเรา

ไม่ได้หมายความให้เราเนี่ย ขี้เกียจ

ถ้าเราหาได้เท่าไหร่เราทำยังไง
ในการใช้ให้ชีวิตเราอยู่ได้

เราก็ได้เอาพระราชดำรัสตรงนี้

แล้วก็ให้ท่านสอนให้เรา
ทำงานด้วย
โดยมีคุณธรรมในการทำงาน
ท่านสอนที่เป็นสิ่งที่เราใช้

แล้วก็ในการดำเนินธุรกิจมาตลอด

หลังจากนี้จะทำความดีให้มากยิ่งขึ้น
รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้อื่นเป็นคนดี
ร่วมสร้างความสมัครสมานสามัคคี
เพราะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้

ต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์ทรงครองราชและปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อปวงชนชาวไทยมานานตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี
สิ่งที่เราควรทำคือ
อะไรที่พ่อไม่ชอบเราอย่าทำ
อะไรที่พ่ออยากให้เป็นเราต้องรีบทำ
ท่านอยากให้ เรา คนไทยสามัคคีกันรักกัน
ช่วยพยายามทำให้คนคนดีเป็นคนดียิ่งขึ้น

พยายามอบน้อมน้าวให้เขาเป็นคนดี
สิ่งเหล่านี้ หรือคำสั่งสอนทั้งหลายที่ท่านที่ท่านให้ไว้เนี่ย
ต้องรีบทำเพื่อให้ท่านไม่เป็นห่วง